มาแล้วค่ะข่าวที่พี่เบิร์ตโปรยไปแต่ต้องถามก๊อฟเขาสายหมู่นะคะ
คุณลองดูหน่อยก๊อฟและคุณผู้ชมว่าวิญญาณเองไม่ใช่พูดผิด
ว่า ด้านข้างที่เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขานำมาโพสต์ไว้เนี่ย
หนึ่งเป็นคนสองเป็นโจรหรือสามเป็นวิญญาณแต่ไม่มีงองูถูกทุกข้ออย่างแน่นอนนะ
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะก็โฟกัสให้ถูกจุดนะ ไหนดูสิ
ย้านเด้แต่ว่าย้าน ยายนี่ล่ะ โอ้ย ผมจะห้อง สู อีหยังล่ะ โคน โคน ตกใจใหญ่

คือข่มใจว่ามึงอย่าพูดว่าเป็นผีมันคือคน
ใช่เพราะว่าเขาถือกันไงคนสมัยก่อนบอกว่าถ้าเจออะไรลักษณะแบบนี้อย่าไปทัก

อย่างแรกตามที่เราเห็นแบบแรกคืออาจจะเป็นผีหรือเปล่า
จะเป็นผู้เท่าผู้แก่หลงลืมออกจากบ้านไปยืนริมทางหรือเปล่า

ข้อมูลของคุณก็สอดคล้องนะ
อย่างหลังของคุณสอดคล้องกับคนในพื้นที่บอกว่าคุณยายคนหนึ่งก็ชอบออกมากลางคืน
มาเผาขยะไงนะคะเอาล่ะแต่ว่าที่แน่ค่ะคุณผู้ชมในเมื่อมันเป็นปริศนาแบบนี้นะคะ
เจ้าของคลิปก็ต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลก็คือในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะฮะ
ช่วยให้ชาวเน็ตดูหน่อยว่าสิ่งที่เห็นวงกลมสีเหลืองน่ะนั่นคือคนโจรหรือวิญญาณ
เป็นเราเห็นเราก็กลัวนะปุ้ย ตีสองใช่ไหม กรี๊ดแน่นอน กรี๊ดแน่นอนนี่นี่เห็นไหมคะ
สาวเจ้าของคลิปเล่าผ่านตัวอักษรบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีสองของวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาขณะที่เธอนั่งรถมากับเพื่อนๆ โดยเธอเนี่ยนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ พอมาเห็นจุดเงาปริศ
มองเห็นผู้หญิงสูงอายุรุ่นยายปากแดงผมยาวงอกสีขาวยืนยิ้มใส่เสื้อคอกระเช้าสีกรมลายดอกสวมกระโปรงสีบานเย็นยืนอยู่เท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยส่งเสียงร้องด้วยความตกใจพอนำภาพจากกล้องหน้ารถมาดูก็พยายามที่จะดูให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่กล้องจับได้เนี่ยมันชัดไม่เท่ากันไง
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะฟันทงนะคะว่าสุดท้ายแล้วเป็นคุณยายหรือเปล่าหรือเป็นใครหรือเป็นวิญญาณ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อตั้งคำถามกับชาวเน็ตแล้วก็ตั้งคำถามมาที่ก๊อฟด้วย ใช่ แล้วเขาบอกว่ายืนยิ้มด้วยนะ เออ เออ รายละเอียดชัดมากเลยนะ เห็น เห็นแม้กระทั่งท่านนุ่งอะไรอะ เออ ใช่ ค่ะ เออ ทีนี้เนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่าปกติแล้วเธอไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องของพูดผีหรือว่าสิ่งลี้ลับ คือพูดง่ายๆว่า อ่า
ไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้นะคะแต่พอมาเจอเรื่องแบบนี้ยอมรับเลยว่ากลัวก็ต้องทำบุญเพื่อความสบายใจทำถูกแล้วนะคะ นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาน่าสนใจนะคะ มีคนบอกว่าจุดที่ยายผมขาวปากแดงในคลิปยืนอยู่เนี่ยเป็น อืม อืมครับ
ถนนเรียบคลองชนรับประทานบ้านดอนแดง
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริง
ที่บอกว่าคงไม่ใช่พูดผีวิญญาณอะไร
เพราะคนที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า
แถวนั้นเนี่ยจะมียายคนหนึ่งอยู่แถวนั้นเป็นประจำ
ชอบนำขยะมาเผาตอนกลางคืน

เขาก็รู้ดีโดยเฉพาะคืนวันพระ
ยายคนนั้นเนี่ยแกมักจะไม่ยอมนอน
เดินขนขยะมาเผาแถวนั้นเนี่ยตลอด
ก็เป็นไปได้ว่าที่เจ้าของคลิปเห็น

แต่ผมชอบเพื่อนที่นั่งมาด้วยที่พยายามสะกดจิตเพื่อน

เพื่อนกันบุ๋มกับปอนผมฟังดูเขาเรียกกันบุ๋มกับปอนนะฮะ